ค่ะเลยชับชับชับ เออ
ไม่ใช่พี่เจมส์เรืองศักดิ์ค่ะแต่บอกเลยว่าช่วงนี้
ศิลปินดาราไม่รู้มันร้อนหรืออะไรนะคะ

ตัดสั้นเปลี่ยนลุคไปเลยคุณผู้ชมขานะ
หนึ่งในนั้นก็คือสาวเป่าเป่าวลีพรพิมลนะฮะ
ไว้ผมยาวเนี่ยเราติดภาพน้องผมยาวสวยมานานหลายปีนะคะ
บอกลาผมยาวไปก่อนแล้วกันนะคะ
เข้าร้านตัดผมเปลี่ยนลุคใหม่เพื่อความปังนะ

เอารูปนะเอารูปตัวเองเนี่ย
ให้ร้านดูว่าขอเอาแบบนี้นะคะพี่

เอารูปตัวเองไปให้ร้านดูอีกทีนึงเออ
และที่สำคัญค่ะความตั้งใจของน้องคือ
หลังจากตัดผมเสร็จอยากจะนำผมไปบริจาค
แล้วก็ส่งต่อให้กับศูนย์ผู้ป่วยมะเร็ง

เคยผ่านการทำสีทำเคมีมาแล้วนั่นเองค่ะ
ใช่แต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเป็นความตั้งใจของเขานะ

ที่จริงมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากใจ
เพราะว่าเปล่าเองก็แบบมันยาวมาสักขนาดนี้แล้ว
ถ้าเกิดตัดเนี่ยกว่าจะยาวก็ต้องใช้เวลาสองสามปี
ความยาวได้แต่ทีนี้เปล่าลองสอบถามไปแล้ว
คือมันเขาเรียกว่าผมเรามันฟอกสีผมด้วย

ก็เลยมอบให้ไม่ได้อย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าแต่ด้วยความที่ผมเราเนี่ยมันค่อนข้างจะยาวใช่ไหม
ก็ส่งต่อให้กับพี่ที่เอาไปแบบทำต่อผม
ตรงนี้ก็สวยเชอรี่ ตรงนี้ก็สวย

ส่วนตอนนี้ที่หลายคนเห็นน้องปาวลีอยู่สุพรรณบ่อยเป็น

เธอกำลังเร่งสร้างบ้านสวน
บ้านของน้องเปล่าแล้วก็บ้านของคุณเอิร์ทสามีนี่แหละค่ะ
หลายคนก็บอกว่าใช่เป็นเรือนหออีกหลังหรือเปล่า

เอาไว้พักผ่อนเพราะว่าบ้านหลังนี้
อยู่ใกล้กับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ค่ะ

เขาชอบทำสวนทำอะไรแบบนี้เนาะ